คุณผู้ชมครับพาไปดูกิจกรรมของเด็กอนุบาลกับเด็กประถมกันหน่อย
เขาจะวาดภาพนะจริงเขาเรียนศิลปะนะครับ
และเขาจะวาดภาพของเกี่ยวกับการทำนาวาดภาพของชาวนา
แต่ทีนี้คุณครูบอกว่าถ้าจะวาดภาพได้
เด็กจ๋าเด็กต้องไปทำนาด้วย
ต้องลงพื้นที่จริงถึงจะนึกภาพออก
แล้วจะเขียนภาพจะวาดภาพได้สมจริง
ใช่ครับเด็กก็เลยต้องไปทำนาด้วยนะครับ
ไปดูกิจกรรมของเด็กตรงนี้กันนะครับ
เพราะว่าคุณครูเฉลิมศักดิ์ธรรมเรืองฤทธิ์นะครับ
หรือว่าครูแดงประธานชมรมศิลปะเด็กบ้านสินไทย
บ้านน้ำโมงตำบลน้ำโมงอำเภอท่าบ่อจังหวัดน้องคาย
นักเรียนตัวน้อยตัวนิดเนี่ยนะฮะ เออแต่งชุดหม้ออ้อมแต่งเป็นชาวนาเลยอะ นะครับ แล้วก็ใส่งอบนะถือเคียวแบบนี้ดูตัวเล็กนี่ตัวเล็กนี่ เออ นะครับ แต่งตัวน่ารักมาก อืม ใช่ ค่ะ เคียวใหญ่กว่าตัวนะลูก

เพราะว่าไปร่วมกิจกรรมค่ายศิลปะเกี่ยวกับข้าว

โดยมีนายบุญธรรมดีหมันนะครับ
กรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดน้องคายเป็นประธานเปิดงาน
ภายในงานได้สอนให้เด็กที่เข้าร่วมกิจกรรมทั้งหมด สิบสาม คน
ตัวเล็กจ๋าเกี่ยวเป็นไหมเนี่ยลูก

เรื่องของเรื่องของเขียวเนี่ยนะครับ
แต่ว่ามีเขียวที่เด็กถือตอนแรกเนี่ย
เขาเป็นเขียวจำลองขึ้นมานะครับ
ก็เด็กอายุแค่๓๑๒ปีเอง
รู้จักขั้นตอนการทำนาปักดำ
จนถึงขั้นตอนการเก็บเกี่ยวหาบฟ่อนข้าว
และฟาดข้าวแบบโบราณการตำข้าวด้วยครกกระเดืองแบบดั้งเดิม
พอทุกคนเรียนรู้การทำนาเกี่ยวกับข้าวเรียบร้อยแล้วก็ไปวาดภาพกันก็จะได้ภาพแบบศิลปะ

เรียกว่าเห็นด้วยตา

อันนี้เป็นงานที่ดีนะกิจกรรมที่ดีมาก
ใช่ค่ะไม่ใช่เป็นแค่การสมมุติ
สร้างหัวข้อขึ้นมาแล้วก็ให้เด็กวาดภาพตาม

คือบางทีเด็กยังไม่เห็นเลยทุ่งนาเป็นยังไงนะฮะ

ดิฉันรู้ เคยวาด
ทุ่งนาว่าทุ่งนาลูกภูเขา

แล้วก็มีพระอาทิตย์อยู่ตรงกลางภูเขามีนกสองตัว

เด็กเขาแต่งแต้มเติมสี

ทุ่งนาสีทองเขาก็ระบายสีทอง
เห็นไหมชาวนาหน้าตาเป็นยังไง

ว่าตัวเองได้ไงว่าฉันเคยลงมาพื้นที่

เป็นกิจกรรมที่ชื่นชมจริงเลย
ครูที่ออกแบบกิจกรรมนี้นะครับ

กับเด็กด้วย เด็กตอนโตขึ้นมาบอก

งานศิลปะนี้เกิดจาก
การที่ลงไปทำจริงนะครับ

นะครับยกนิ้วให้ไหม

เป็นสีทองเพราะว่าเขาลงไปเห็นพื้นที่จริง
บางสีเป็นสเต็ปสีส้มสีเหลืองสีทองนี่
ข้าวกำลังออกรวงเป็นแบบไหนเขาเห็นกับตาแบบนี้